ทีนี้มาดูเรื่องของที่ทำให้ชาวบ้านเขาแตกตื่นกันหน่อยนะคะ
มีรถสองคันรถเก๋งกับรถกระบะเขาขับเบียดกันมาแล้วตีคู่กันมาสุดท้าย
รถกระบะคุณผู้ชมเบียดรถเก๋งไปติดเชิงสะพาน
แล้วคนในรถกระบะค่ะออกมาจากรถปีนไปบนหลังคารถเก๋ง
เอามาทั้งมีดเอาทั้งปืนนะคะ
เกิดอะไรขึ้นบ้านป่าเมืองเถื่อนมากดูคลิปนี้ค่ะ

ด้วยวะเต็ง กระบะมันถือมีด เฮ้ยมันขับหนี

วังระวัง เฮ้ยอะไรวะน่ะเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนใจเย็นดิใจเย็นดิ ขวาไปขวาไปขวาไป เฮ้ยอะไรวะน่ะ ถ่ายคลิปปะ เขามีอะไรก็ไม่รู้แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เฮ้ย หนีไปได้ป่ะหนีไปได้ป่ะ นอน ใจเต้นอยู่

เดี๋ยวอันนี้ฉากในหนังป่ะเขาถ่ายหนังป่ะ

คืออีกคนนึงพกมีดลงไป

คือต้นเรื่องเนี่ยจริงไม่มีใครทราบเลยนะคะ

แต่ดิฉันว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วเห็นภาพนี้แล้ว

โอ้โหนี่ใจกลางกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนถึงแยกประเวทคุณผู้ชม
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เห็นไหมการจราจรค่อนข้างหนาแน่นด้วยนะคะ

เจ้าของคลิปบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ว่าสาเหตุเนี่ยเขามีอะไรกันมานะคะ
แต่สุดท้ายแล้วลงมาทำแบบนี้ไม่ถูกไหมนะคะ
สำหรับความเห็นชาวเน็ตมองว่าไม่น่าจะเป็นการทะเลาะวิวาทแบบธรรมดา
หรือว่าเป็นการไล่จับยาเสพติดของเจ้าหน้าที่มากกว่า
แต่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งบอกเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ถ้าเกิดว่าเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เขาพกมีดดาบยาวแบบนี้แล้วเหรอ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้เอาล่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจในท้องที่ดูหน่อยนะคะ
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปจับกลุ่มมาให้ได้
ต้องมีการสอบปากคำแล้วก็แจ้งความกันนะคะ
ฉะนั้นแล้วคือถ้าเกิดว่าปล่อยเคสนี้ไป
ครั้งหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเหิมเกลิมกลับมาทำอีกหรือเปล่า

กปืนด้วยพกมีดดาบด้วยแล้วดูสิคู่กรณีรถเก๋งสีขาวอะ
เขาอยู่ข้างในโอ้โหถ้ามันปุ้ยอยู่ในรถเก๋งนะคงแบบ